ลูกทุ่งสาวพี่ลาล่าอาสยามถึงกับแทบช็อกลงไปนั่งซุดลงกับพื้น

จู่เนี่ยเขาขึ้นไปบนห้องที่บ้านของตัวเอง
ใบแจ้งหนี้แปะเต็มหน้าบ้านเลย

เป็นใครเจอแบบนี้ก็ต้องตกใจค่ะ
คุณผู้ชมคะดูตามภาพเลยนะคะ
ใบทวงหนี้แปะเต็มประตูหน้าบ้านเลย
นับนับดูแล้วเนี่ยมีประมาณห้าใบนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเขามาทวงเรื่องอะไรกันบ้าง
ซึ่งพี่ลาล่าเองเนี่ยเห็นภาพนี้ปุ๊บ
หัวใจนี่แทบตกลงไปกองอยู่ที่พื้นเลยค่ะ

เพราะว่าจู่ก็โดนทวงหนี้แบบไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามาได้ยังไงค่ะ
แต่พอลองมานั่งนึกดูดีพอมาตั้งสติแล้วเนี่ย

รู้ว่าเดินขึ้นห้องผิดชั้น

แต่ดันใจลอยเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ
แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ห้องของพี่ลาล่าด้วย
เมื่อวานนี้นะคะเรามีโอกาสวีดีโอคอลสัมภาษณ์พี่ลาล่า
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของเธอกันหน่อยค่ะ สงสัยจะเดินใจลอยเดินคิดนั่นเดินคิดนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นึกว่าเดินขึ้นถึงชั้นตัวเอง
ก็แบบ เฮ้ย กระดาษอะไรวะทำไมมันเร็วอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจเพราะเราจ่ายทุกเดือนไม่มีงวดไหนติดเลยนะพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรมันไม่ได้ติดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราไปเจอหน้าห้องนั้นน่ะเราก็เลยบอกโหแสดงว่าห้องเนี้ยก็โดนทวงไม่ใช่น้อยเลยอะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเจอแบบนี้
ใครก็ตกใจนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้ว
สรุปก็คือไปผิดห้องนั่นเองค่ะ
ไม่ได้ทวงหนี้ห้องเธอนะจ๊ะ